ช่วงที่โควิดเนี่ยกำลังระบาดหนักแบบนี้นะคะ
ดาราหลายคนเนี่ยเขาต้องพักผ่อนอยู่กับบ้านนะคะ
พักงานไปบางคนก็กักตัว สิบสี่ วันตามที่รัฐบาลต้องการค่ะ
นี่เลยค่ะดาราสายรักสุขภาพนะคะ

เริ่มกันที่คนแรกเลยนี่เป็นไงบ้างคะคุณกายรัชานนท์นะคะ
เขาเป็นหนึ่งในกลุ่มดาราที่ต้องกักตัว สิบสี่ วันนะคะ

กิจกรรมออกกำลังกายในระหว่างที่อยู่ที่บ้าน

พร้อมกับทริคดีนะคะในการฟิตหุ่น
เพื่อให้คนที่สนใจเนี่ยนำไปทำตามต่อด้วยนะคะ

รายนี้มาสายโยคะนะคะเป็นอาจารย์ด้วย
ก็ทำไลฟ์สดนะคะเพื่อสอนโยคะให้ผู้ติดตามได้ฝึกกันแบบฟรีที่บ้านเลยล่ะค่ะ
ส่วนพระเอกหนุ่มกล้ามโตคนนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ต้านโควิดนะคะเพราะตัวเองเป็นโคถึก
เขาบอกอย่างนี้ค่ะจัดท่าออกกำลังกายเด็ดมาเพียบค่ะ

นี่เลยนะคะภรรยาสาวคุณนัทมีเรียนะคะ
นี่มาแซวเดี๋ยวจัดบ้างดีกว่านะคะ
พี่อ้ำอธิชาติก็บอกว่ารอมานานแล้ว

แต่หลายคนก็โฟกัสผิดที่แหละน้องพลอย

นะคะเพราะว่าชุดของหนุ่มที่เขาออกกำลังกายเนี่ย

เอาเป็นว่าก็ดูเพื่อสันทนาการ
ออกกำลังกายในช่วงที่หลายคนก็อาจจะเครียดนะคะ

หนุ่มใสรักสุขภาพกันไปนะคะ

ร่างกายเปลี่ยนไปเพราะอยู่แต่บ้านไม่ออกกำลังกาย

สุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ